กัดกับตัวนู้น มันไม่มีดุไม่อะไรแล้วที่ที่นี่มาควบมันมันหมาบอกมันทักเกลียดคิดว่ามันมา กัดก่อน

ก็ตกสองทุ่มแล้ว ครับ สองทุ่มใช่ไหม ลุงทวดลุง

ดูข่าวแล้วได้ยินเสียงหมาเห่า อ่า
สองทุ่มแล้วเหรอ อืมเออแล้วพอ

หยุดแล้วผมก็ เอ๊ะ
มารู้ว่าคนโดนหมากัดที่วันไหน

รู้ตอนหลังใช่ไหม ครับ ไม่เป็นไร